กฏว่าถูกพบเป็นศพอยู่กับแฟนนุ่มภายในคอนโดหรูค่ะ
ครับ ล่าสุดมีความคืบหน้านะคะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีการเดินทางไปรับศพแล้ว
นางสาวสุพิชชาหรือว่าน้องจีจี้ค่ะก็ถือว่าเป็นคนดังมีคนติดตามเยอะเป็นจำนวนมากนะคะ
ไปทำการรับศพค่ะครอบครัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
บรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะทางครอบครัวเองก็มีการเตรียมทั้งเสื้อผ้านะคะ
ไปเปลี่ยนให้น้องจีจี้ด้วยก็จะมีการนำศพเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
คุณแม่ของจีจี้เนี่ยยังคงติดใจว่าทำไมครอบครัวนะคะของนายอิคคิวเนี่ย
ให้ลูกพกปืนติดตัวได้อย่างไรทั้งที่อายุเพียงแค่นี้ โดยคุณแม่ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
ลูกสาวเนี่ยคบกับนายอิ๊กคิวแล้วก็เลิกรากันไปก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่ง
สุดท้ายก็กลับมาคบกันอีกเอาจริงๆครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็รับรู้นะคะ
เคยเตือนลูกแล้วเพราะเป็นห่วงแต่ลูกเนี่ยก็ไม่ยอมบอกว่าตัวเองเนี่ย
เคยถูกทำร้ายร่างกายเพราะกลัวว่าแม่จะเป็นห่วง
แต่ก็คอยบอกว่าคบกันปกติดีแต่กลายเป็นว่าเพื่อนๆต่างหากที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่าลูกสาวเนี่ยหรือว่าจีจี้เนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย ทั้งสองคนนะคะ
คบกันก็คือเลิกกันไปกลับมาคบกันอีกเป็นแบบนี้
ล่าสุดเห็นรู้ว่าแม่บอกนะว่าไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันจริงๆมันก็มีภาพปรากฏออกมาด้วย
นี่ก็เป็นภาพที่ลักษณะว่าน้องจีจี้เนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
หน้าตาเขียวช้ำเป็นร่องรอยแบบนี้นะคะ
แม่ก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่อยากให้คบนะเพราะแม่รู้มาตลอดว่าอีคิวเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง
และที่สำคัญจะมีภาพว่าเขาชอบยิงปืนด้วยส่วนสาเหตุอาจจะมาจากเรื่องหึงหวงค่ะ
แล้วก็อารมณ์ร้อนส่วนที่บอกว่าอีคิวเนี่ยมีอาการป่วยหรือเปล่า
เรื่องนี้แม่ไม่ทราบหรอกแต่ทางพ่อกับแม่เนี่ย
เคยบอกด้วยว่าเขาคุมลูกชายของเขาไม่อยู่
ครอบครัวของอีคคิวตอนนี้ก็เข้ามาขอโทษแล้วก็มาทำเรื่องอโหสิกรรมกันแล้ว
ส่วนเรื่องคดีก็อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
คือตัวแม่กับทางแม่คิวก็คุยกันตลอดเรื่องไม่อยากให้ลูกกลับมาคบกัน
เราคุยกันตลอดค่ะตัวลูกเป็นเด็กที่ดื้อทั้งสองคนเลย
เขาก็เขาก็พยายามจะคบกันให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือตัวน้อยคิวเขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงและเขาเป็นคนชอบยิงปืนนะ
คือในความที่เขาเป็นคนชอบยิงปืนเขาไปฝึกยิงปืนบ่อยอะค่ะ
เราก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเกิดเขาแบบพกปืนมาแล้วแบบมาทะเลาะกันในห้อง
แล้วจะแบบอยู่กันสองคนโดยที่ไม่มีคนห้ามอย่างนี้
เราก็เคยเตือนลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ทางด้านของพ่อเลี้ยงของจีจี้นะคะบอกว่าคาใจนะคะในเรื่องของอาวุธปืนเหมือนกันนะ
ทำไมอีคคิวเนี่ยอายุเพียงแค่เท่านี้ถึงพกปืนได้
ตำรวจบอกว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นปืนที่ตรวจสอบแล้วว่ามีทะเบียนถูกต้องนะคะ
แต่ยังไม่ได้บอกว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของก็อยากทีนี้ทางด้านของคุณพ่อเลี้ยงก็บอกว่า
อยากจะทราบนะสิ่งที่อยากรู้คือถ้าในกรณีแบบนี้เจ้าของปืนกระบอกนี้
ที่มาใช้ในการก่อเหตุจะมีความผิดหรือร่วมรับผิดชอบต่อการเกิดเหตุด้วยหรือไม่ค่ะ
เราไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกันมาเลยแค่ลูกคบกันแล้วมันไม่โอเคซึ่งตอนนั้นเรารู้ว่าเลิกแล้วโอเคเรายินดีเราเราโอเคมาก
คนเล่นปืนหรือคนอารมณ์อย่างเงี้ยมันน่ากลัว อืมทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ทางด้านร่างของนายอิ๊กคิวเอง
เบื้องต้นพ่อแม่เนี่ยมีการมอบให้กู้ภัย
มารับศพไปบำเพ็ญกุศลนะคะที่วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ซึ่งถูกเข้าที่บริเวณลำคอ
แล้วก็ทำให้มีอาการฉีกขาดของสมอง
เพราะว่ามันมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่คอนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

จากการสอบสวนนะครับสันนิษฐานว่ามีคนเข้าไปในที่

เชื่อว่าน่าจะเกิดจากฝ่ายชาย
ใช้อาวุธและมีการฆ่าตัวตาย

และผลทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ครบ
ส่วนคราบเขม่าวดินปืนจะต้องรอผลอีกครั้ง
ซึ่งเป็นผลสันนิษฐานเบื้องต้น
จากการสอบสวนจากกล้องและพยานอื่น

ส่วนมูลเหตุจูงใจเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวครับ
ท่านผบตรบอกตรวจสอบปืนพบว่ามีทะเบียนถูกต้อง
เป็นของพ่อของฝ่ายชายครับ
ส่วนปืนหลายกระบอกที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
จะต้องตรวจสอบว่าเหล่านั้นเป็นของใคร
คุณผู้ชมครับญาตินะครับไปรับศพของน้องจีจี้นะครับ
เวลาสิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีที่ผ่านมาพ่อแม่และญาติของน้องจีจี้
เน็ตไอดอลนะครับไปรับร่างนะครับของน้องจีจี้
ขึ้นรถกู้ภัยเคลื่อนออกจากแผนกนิติเวศ
โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดพระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมบ้านเกิด
บรรยากาศแน่นอนครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เจ้าหน้าที่ใช้ระยะเวลาเดินเกือบสามชั่วโมงนะครับ
พอไปถึงวัดนะฮะและหมายถึงใช้เวลาเดินทางนะครับ
ถึงสามชั่วโมงครับพอไปถึงวัดเจ้าหน้าที่เคลื่อนศพเข้าสารา
ที่ญาติเนี่ยเตรียมไว้รอรถน้ำนะครับ
รดน้ำน้องจีจี้เป็นครั้งสุดท้ายบริเวณนี้
และจะตั้งสวดอภิษฐรรมนะครับเป็นเวลาห้าวัน
แล้วก็จะชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ